เรื่องนี้กันหน่อยแหมเขาร้องเรียนกันอยู่ในโลกโซเชียลนะฮะ
นั่งชายหาดกันอยู่ดีนะฮะก็เป็นริมทะเลมีชายหาดมีทรายสวยงาม
แต่ปรากฏอยู่แว้นมาจากไหนไม่รู้ผ่านหน้าไปเลย
คุณผู้ชมทุกคนที่เป็นนักท่องเที่ยวงงไปหมดเลยฮะไปดูคลิปกันนะฮะ
นี่แหละครับคุณมาจากไหนครับคุณครับนะฮะและมายังไงครับและจะไปไหนก่อน
เดี๋ยวนะ คือชายหาดตรงนี้มันเชื่อมต่อกับ circuit สนามแข่งหรือยังไงคะ?

ลุเลยยาวมาแบบนี้มันไม่ใช่ที่วิ่งไหมไม่ใช่ที่แข่งไหม
หรือมันมีเลนมอเตอร์ไซค์หรือเปล่าหลายคนบอกโอ้
หาดที่เป็นทรายแบบนี้มันก็วิ่งยากอยู่นะ
ก็เก่งเหมือนกันนะ มาวิ่งตรงนี้ได้ฮะแต่สิ่ง
สิ่งที่กลัวกว่าความยากที่เขามาวิ่งตรงทรายกลัวคนที่อยู่แถวนั้นมันมีเด็กเล็กด้วยไง
เนี่ยนักท่องเที่ยวเขาก็นั่งชมวิวดูทะเลกันอยู่แบบนี้นะครับ
แล้วทีนี้อยู่รถคันนี้วิ่งผ่านมานะฮะก็เลยเอามาร้องเรียนกันนะครับ
ช่วยบอกประโยชน์ของมันหน่อยครับ
มีคนขี่รถลงหาดวอนบางแสนชมบุรี

และเหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงวันหยุดที่ผ่านมาคุณ

แต่งท่อไอเสียเสียงดังวิ่งด้วยความเร็วบริเวณริมชายหาด

เกือบจะชนเด็กที่วิ่งเล่นกันอยู่ริมชายหาดด้วยนะครับ

คือชมของคุณเนี่ยหมายถึงคนดูเยอะใช่ไหม แต่ว่าคนมาดูแล้วก็ด่า เออ ค่ะ คนเข้ามาดูเยอะ ด่ามากมายมหาศาลนะฮะคุณผู้ ชมฮะทีม

ดูสภาพกลางวันกันหน่อยนี่กลางวันเป็นแบบนี้นะครับตรงนี้มัน
มีลานปูนนะฮะมีโต๊ะนั่งชมวิวด้านล่าง

ซึ่งจะทำเป็นทางลงเทปูนคอนกรีต

นำรถจักรยานยนต์ลงไปขี่ริมทะเล

น่าจะเอารถจักรยานยนต์ลงมาตรงนี้

ในการนำมอเตอร์ไซค์มาขี่กันชายหาดแบบนี้

ไม่ใช่แหล่งที่จะให้มาขี่รถเล่นกันนะครับ
ถ้าเจอกับตาเจอกับตัวนะเดี๋ยวจะเข้า

ก็อยากให้เจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบหน่อย

เป็นพฤติการที่ไม่เหมาะสมอย่างยิ่งนะครับแม้ว่าจะไม่เป็นความผิดจราจร
เพราะไม่ใช่ถนนหลวงแต่ชายหาดเป็นที่สาธารณะก็มีความผิดข้อหาอื่น
และผิดหนักด้วยนะคุณคืออะไรรู้ไหมก่อความเดือดร้อนรำคาญในที่สาธารณะ
อ่า อ๋อ โทษจำคุกเป็นเดือนนะจ๊ะ เออตำรวจบอกแบบนี้เลย
หากผู้ปกครองปล่อยประละเลยโทษจำคุกผู้ปกครองหนักกว่าเด็กอีก
ไปฟังเสียงผู้กำกับกันนะฮะ
โดยทั่วไปเนี่ยก็คือเราเราพยายามกวดขันนะครับการทำผิดที่ที่ไม่สมควรนะครับ
เคสเนี่ยมันเป็นการกระทำที่ไม่สมควรนะครับบุคคลทั่วไปเนี่ยเขาไม่ทำกันนะครับ
การขี่รถลงไปชายหาดเนี่ยนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่เป็นความผิดตามพรบจราจรนะครับ
เนื่องจากว่าไม่ใช่ทางถนนหลวงนะครับแต่ว่า ชายหาดเนี่ยก็ยังเป็นที่สาธารณะนะครับ
ก็ต้องมีความผิดที่เกี่ยวข้องครับ หลักๆนะครับ หลักๆก็เรื่องของการก่อความเดือดร้อนรำคาญนะครับ
ในที่สาธารณะซึ่งในที่สาธารณะโทษจะหนักนะครับโทษจำคุกหนึ่งเดือน ปรับถึงหนึ่งหมื่นบาท นะครับ
แล้วก็อาจจะมีเรื่องของพรบรักษาความสะอาดนะครับที่เกี่ยวข้อง อ่านี่เห็นไหม
โทษหนักเลยหนึ่ง่ เดือนเลยนะจำคุกนะ ใช่แล้วที่เห็นเนี่ยโอ้โห ใชค่ะ ปรับอีกนะ
เสียดายจังไม่เห็นทะเบียนส่วนนี้ป้ายเขาติดไว้อยู่แล้วห้ามผู้ใดขับขี่นะเออ
อะไรก็ตามลงไปชายหาดแบบนี้นะครับฝ่าฝืนก็มีโทษอยู่แล้วด้วยอะ
ตอนนี้ตำรวจเขาก็ต้องตามตัวอยู่นะแล้วก็นี่อย่ามาทำพฤติการแบบนี้อีก